พาไปที่อุดรธานีครับคุณผู้ชมมีชายเร่ร่อนคนหนึ่งก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
จอดอยู่ปุ๊บแล้วเหมือนจะเสียบกุญแจไว้ด้วยก็เลยขโมยไปเลย
ขี่ไปเลยสุดท้ายโดนจับได้โดนรวบตัวได้
แต่จู่ทำไมร้องไห้อะนะ
ซื้อหลู ซื้อนุ่มครับ ผมก็ไม่เคยอยากร้องไห้ครับ มาซื้อครับ มาออกมาซื้อครับ มาโต๊ะ ฮะ ไปยังห้องไง ไปยังห้องไง ฮะ
ไม่ครับผมร้องไห้ออกมาเฉยๆครับ ผมไม่รู้ ผมร้องไห้ ซึมอยู่ ซึมอยู่
ไปขโมยมอเตอร์ไซค์คนอื่นเข้ามาครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อมนตรีหรือว่านุ่มอายุสามสิบเก้าปี
โดนตำรวจสพเมืองอุดรธานีจับตัวไว้ได้แล้วก็ร้องไห้ออกมา

รู้แค่ซึมซึมนะ

ป๊อกโปสเตอร์ถนนทหารเขตเทศบาลนคร
อุดรธานีแล้วคุณชะลิตาก็

ใส่ไว้ในช่องเก็บของหน้ารถครับแต่ก็โดนขโมยไป

แล้ววงจรปิดเนี่ยจับภาพ

เดินถือถุงผ้าใส่เศษเหล็กไม่ใส่เสื้อ
แค่กางเกงขาสั้นไปนั่งอยู่

มองซ้ายมองขวานี่ฮะจังหวะ

ก็เลยติดเครื่องถอย
ถอยแล้วก็ขับไปเลยครับต่อมาตำรวจ
ตามไปเจอในมนตรีหรือว่านุ่มเนี่ยในตลาดสดเทศบาลครับ
พอเห็นตำรวจปุ๊บโอ้โหมนตรีทิ้งมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีไปเลย
หนีไปหลังตลาดแต่ไม่รอดโดนจับตัวไว้ได้
เขาสารภาพว่าผมไม่มีงานทำผมก็เร่ร่อนอยู่แถวตลาดนี่แหละ
เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ก็เลยไปรื้อค้นดูจนเจอกุญแจ
ก็แค่ขโมยขี่กลับมาเท่านั้นเอง
แค่ขโมยขี่กลับมาเท่านั้นเอง
แต่ก็โดนดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ครับ